มาดูข่าวทำไมเริ่มต้นด้วยคนหัวร้อนบนถนนอีกแล้ว
คราวนี้นักข่าวเป็นนักข่าวพิเศษที่สมุทรปราการ
เขาจะไปเพชรชบุรีปรากฏว่าไปขับรถมีเรื่องกับผู้ชายแต่งกายคล้ายคล้าย

มีเรื่องแล้ว มีเรื่องแล้วแน่ๆเลยดูจากบทสนทนานะครับ

แล้วก็ท้ายรถของนายพงศกรรอดภัย
พี่เขาเป็นผู้สื่อข่าวพิเศษประจำสมุทรปราการครับ
บันทึกภาพขณะ ขับรถยนต์นะ
เป็นรถยนต์ส่วนตัวไปตามถนนเพชรเพชรเกษมขาเข้าก่อนจะถึงแยกเข้าเมืองเพชรบุรีครับ
ในภาพจะเห็นว่านายพงศกรขับอยู่เลนกลาง
ซึ่งเลนซ้ายมันมีรถบรรทุกแล่นอยู่ใช่ไหมแล้วก็มีรถกระบะจี้ท้าย
พี่เขาแล้วเปิดไฟสูงแป๊บเข้าตาตลอด
ทั้งที่เลนขวาก็ว่างแล้วทำไมไม่แซงไปแต่สักพักรถกระบะก็แซงขวาขึ้นไปครับ
แล้วจากนั้นนะคุณผู้ชมฮะนี่มาแล้วนะนะฮะ เนี่ยบี้กันไปบี้กันมานะครับ
จากนั้นเนี่ยพอออกขวาเพื่อแซงรถกระบะบ้าง
แต่รถกระบะคราวนี้ไม่ยอมคราวนี้มาเลยดิ
เปิดไฟส่องตามาข้างหลังตลอดเลยจากนั้นรถทั้งสองคันไปจอดที่ขอบทางเลนซ้ายครับ
ทั้งสองคันลงมาจากรถแล้วเกิดการโต้เถียงกัน
ซึ่งคนขับรถกระบะนะครับแต่งกายคล้ายทหารนี่นี่ลงมาแล้ว
แต่งกายคล้ายทหารพยายามนะฮะ เหมือนมาสอบถาม
พี่เขาก็ถามว่าเป็นทหารสังกัดหน่วยไหน ก็เลยยกมือถือขึ้นมาถ่าย ครับ
คือจะเก็บไว้เป็นหลักฐานจังหวะนั้นผู้ชายแต่งกายคล้ายทหารเข้าล็อกข้อมืออย่างแรงเลยครับเนี่ยฮะ
เข้าล็อกข้อมืออย่างแรงเลยพยายามจะทำร้ายจนนักข่าวที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยนะครับ
อยู่ในรถเข้ามาห้ามปรามผู้ชายคนนั้นก็เลยขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป
เจ้าตัวเล่าบอกว่าช่วงเกิดเหตุกำลังขับรถกลับบ้านที่สมุทรประการนะ
ในรถมีเพื่อนนักข่าวหลายสังกัดมาด้วยกันสี่คน จนมาเจอคู่กรณีนี่แหละขับรถมาหาเรื่อง
ยืนยันว่าไม่ได้ขับรถปาดหน้าหรือไม่ได้ขวางทางใครมาเลย
ล่าสุดมีทหารยศพันเอกนายหนึ่งครับติดต่อมา
ติดต่อบอกว่าแม่นายทหารคู่กรณีเนี่ยนะ
เขาอยากจะพูดคุยเจรจากับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
แต่ก็ยังไม่มีการเจรจาเกิดขึ้น
ฉะนั้นพี่เขาเนี่ยพี่นักข่าวเขาเนี่ย
เตรียมจะเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ